พากันไปกลางทุ่งนาตั้งวงเล่นการพนัน

อะไรกันหน่อยอะไรแบบนี้สุดท้ายฝ่ายปกครองนะกรูไปจับ
แล้วนักพนันส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง วิ่งหนีฝุ่นตลบสุดท้ายไปเป็นลมอยู่กลางทุ่ง
เจ้าหน้าที่ต้องหอบแบกกลับมาอีกอะไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อย
นบอแลนบอแลนดอกคือไม่วิ่งหรอกฉันไม่วิ่งหรอก อื

เหงานะฮะฝ่ายปกครองอำเภอเมืองอุดรบุกไปจับชาวบ้าน
เล่นการพนันกันอันนี้มันคือเถียงนาคุณผู้ชมท้ายหมู่บ้าน
หนองน้ำเข็มหมู่แปดตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรนะฮะ
ไปถึงชาวบ้านก็ก้มหน้าก้มตากำลังเล่นไพ่กันอยู่เลย

พอเห็นปุ๊บทีนี้โอ้โหวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง

โอ้โหวิ่งฝุ่นตลบของจริงอะ ไปหมดเลยฮะ
นักพนันบางคนวิ่งหลบไปนะฮะ
แต่สุดท้ายวิ่งไปเจอวงไฮโลอีกวงหนึ่งด้วยซ้ำไป
มันอยู่ใกล้กันแล้วทำวงไฮโลกระเจิงอีก
เหมือนพาเจ้าหน้าที่ไปหาวงไฮโลอีกวงหนึ่ง

นักพนันถูกจับกลุ่มได้มาอีกสิบคน
ของกลางก็มีเงินมีไพ่เป็นไฮลงไฮโลอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ต่อมาก็เลยเอาชาวบ้านกลับมา
ก็บุกจับได้ทั้งวงไพ่อันนี้คือวงไฮโลเนอะ
อยู่กลางทุ่งนาอยู่ที่บ้านจำปาหมู่แปด
ตำบลเชียงพินนะนักพนันเห็น
อันนี้ก็วิ่งเหมือนกันครับวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตฝุ่นตลบเช่นเดียวกัน
สุดท้ายจับได้เหมือนกันจากวงไฮโลนี้มาอีกสองคนนะ
เพราะว่าเขาวิ่งไม่ไหวสุดท้ายต้องแบกกลับมานะ
กใส่หลังเลยนะขึ้นรถแล้วก็ยึดของกลางมา
ก็เป็นไฮโลกับเงินสดอีกสองร้อยกว่าบาท
เบื้องต้นก็บอกว่าก็จังหวัดเขาประกาศให้อยู่บ้านเนี่ย
ขี่หลังมาเหนื่อยรู้สึกเบื่อ
ก็เลยมาชวนกันเล่นพนันหน่อย
ได้เงินเยียวยาห้าพันบาทมาก็เอาเงินมาต่อทุน

คนที่ไม่ได้ก็เลยมาเล่นแก้เหงากันระหว่างรอรัฐบาลโอนเงิน ห้าพัน บาทมาให้
มีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยคุณลุงคุณป้าทั้งนั้นนะฮะ

ฝ่ายปกครองบุกจับนักพนันอีกสองวงเหมือนกันครับ
วงแรกเนี่ยอยู่ในป่าละม้อท้ายหมู่บ้านที่หมู่สิบหก
ตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนก็จับได้สี่คน
ปูเสือเล่นกันอยู่อย่างนี้แหละ
แล้วก็อุปกรณ์การเล่นแล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
มีเงินสดอีกร้อยยี่สิบบาทนะครับ

ได้ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุห้าคน เหมือนกันวิ่งหนีไม่ไหวครับนะฮะ มันมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เล่นอยู่ด้วยกันนะวิ่งไปได้
แต่ผู้สูงอายุวิ่งไม่ไหวก็นั่งรออยู่เนี่ยไม่ไหวแล้วยายวิ่งไม่ไหวนะก็คุมตัวมาได้ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะฮะ
เรื่องของข้อหามร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
มั่วสุมเล่นการพนันแล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนะครับ
คุณป้าทั้งหลายก็ผิดกฎหมาย
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป